พูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชค
ก็จะพาไปดูบรรยากาศเสาะหาเลขเด็ดตามความเชื่อแต่ละพื้นที่กันหน่อยนะคะ
มีหลายพื้นที่เลยให้คุณผู้ชมติดตามวันนี้ไปดูกันก่อนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ของนายสนุรัฐอุทัยคำอายุห้าสิบเจ็ดปีตั้งอยู่
พื้นที่หมู่เจ็ดบ้านวังไซทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านก็แห่กันมาค่ะเพราะว่ามีต้นตะเคียนสามต้น
ความสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร อายุไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปี
มานี่แหละค่ะปะแป้งรูปรูปถูถูนะคะส่วนใหญ่
เห็นตัวเลขคล้ายคลึงกันเลขที่เห็นก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สามห้าหก ครับ
บางคนเห็น เห็น บางคนเขาบอกว่าเห็นเลขเจ็ดเนี่ยเด่นออกมาเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมเลขเยอะ เห็นไหม
นี่คุณบุ๊คพูดนะ เห็นไหม งวดที่ผ่านมามีคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดนี้ชาวบ้านเลยแห่กันมาขอเลขเด็ดเผื่อจะมีโชคถูกหวยเหมือนงวดก่อนบ้างนะคะครับ
ไปดูบรรยากาศจากเพชรบูรณ์แล้วนะพาไปที่ชลบุรีไม่ต่างกันเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เดินทางมากราบไหว้เสียญพญานาคกับจอมปลวกขนาดใหญ่
อยู่ในสวนปามในพื้นที่ของตำบลหนองไผ่แก้วที่อำเภอบ้านบึงชนบุรีนี่แหละ
เพราะว่ามันมีข่าวไงว่าชาวบ้านคนนึงเขาไปเจอจอมปลวก
แล้วก็ขอหวยปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายทั้งครอบครัวค่ะ
งวดสองพฤษภาคม ส่วนงวดสิบหกพฤษภาคม ครับ
ก็มีคนถูกเลขท้ายเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อด้วยบอกว่าพญานาคจะมาให้โชคสิบสามงวด
ส่วนงวดนี้เนี่ยชาวบ้านเขาส่องเลขเด็ดได้เหมือนกันนะคุณ
ครับ เอออยากรู้ไหม เขาก็บอกว่าแบบบางคนก็บอกว่าได้ฉันได้เลขหก อยากรู้สิฮะ
บางคนก็บอกว่าฉันได้เลข
บางคนก็บอกว่าสี่หกบางคนก็แปดสองอะไรแบบนี้
อันนี้เราก็ฟังมาจากชาว บ้านนะ อืม ครับมีทั้ง สามตัว สองตัวเขาว่ากันไง อืม
ไปดูที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับ
ที่กำลังจะมีการจัดงานวันรำลึก
ถึงอดีตราชนีนักร้องลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับปีที่ ยี่สิบเจ็ด
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มิถุนายนนี้
แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีนักเสี่ยงโชคไปปักหลักหาเลขเด็ดกันทั้งคืนเลยฮะ
ขณะที่มีผู้สูงอายุสองท่านมาเขย่าช่วงประมาณตีสองนะครับ
คนหนึ่งเขย่าได้เลข สองสี่ ส่วนอีกคนเขย่าออกมา สาม ตัวเลยฮะ เจ็ดห้าศูนย์ เลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีบางส่วนเดินทางมาเพื่อขอโชคขอลาบ
ขอให้กิจการที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จแล้วก็มากราบไหว้แม่พึ่งนะครับ
ค่ะ ไปดูที่ระยองบ้าง เขาบอกว่าที่ระยองมีเรื่องฮือฮานะคุณ
ที่บ้านของคุณยายปรานีวอนเมืองอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเลขที่ หนึ่งร้อยสามทับเจ็ด หมู่ ห้า ในซอยบรูโน่
หลังกำแพงเมนวัดบ้านฉาง ตุ่มน้ำเนี่ยคุณตุ่มน้ำตกทอดกันมา มันตกมันได้อะ
ดูสิมันมีน้ำมันคล้ายน้ำมันยางสนไหลซึมออกมา
ทำให้ลูกสาวเจ้าของบ้านถูกรางวัลบ่อยครั้ง
ชาวบ้านทราบข่าวทำยังไงคะไปขอโชคลาภสิคะ
ล่าสุดได้นำเลขเด็ดเป็นเลขบ้านและอายุของคุณยายปรานีเจ้าของตุ่ม
คืออายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พร้อมอายุลูกสาว สามสิบเจ็ด ปีไปเสี่ยงโชคมีเจ็ดทั้งคู่อีกแล้วคุณ เจ็ดเยอะนะ

นะ ครับ นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่างวดนี้ขอให้พี่ปอพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งถูกสามสิบล้านไปเลยครับ
ตายแล้วสาธุ ชอบข้อความนี้จังเลย เพียงนะฮะ
นี่บอกว่าถ้าใบเดียว แปดสิบ บาทครับ แต่พอรวมชุดใบละร้อยทันทีครับ
แล้วก็หวยชุดใบละร้อยตลาดหนองดอกเพียบรวมชุดสิบห้าใบก็ขายกันเพียบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงสถิติ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องตัวเลข ครับ
มันเป็นเรื่องสถิตินะไทยรัฐออนไลน์ก็เคยรวบรวมไว้คุณผู้ชม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันดิฉันแค่บอกเฉย
คือเขาบอกว่างวด สิบหกสิบหก เมษาเลขท้ายออก สองสาม บอกลอยๆเนี่ยเหรอฮะ
พฤษภาที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งเลขสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งออก สองสี่
เลขท้ายสองตัวออกสองห้า ส่วนสิบหกพฤษภาเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งออกสองหก อ่าฮะ
แปลว่ามันมีทั้งสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก อ่าเรียงกันเลยอะ
ไม่รู้ งวดนี้ไม่รู้ ไม่รู้ งวดนี้